ล่าสุดนะคะมีคลิปนาทีทหารอิสราเอล
บุกไปช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกจับไปค่ะ
โอ้โหเรียกว่าอันนี้คือยิ่งกว่าในเกมยิ่งกว่าในหนังนะ
เพราะว่าอันนี้คือสาดกระสุนใส่กันแบบเรื่องจริงเลยค่ะ
שייטת! שייטת! שייטת! שערו בבונקר! אנחנו באים! מטפל בקיר, מטפל בקיר, הם כולם פצועים. 现在。
אני איתך, באתי להציל אותך. אני יוצא איתך, אחי. יאללה, בוא.

תעלו אותו למעלה, למעלה, עוד למעלה. ימינה!
คือเอาจริงเราก็ฟังไม่ออกอะค่ะว่าเขาพูดอะไรบ้าง
แต่เหมือนช่วงท้ายเนี่ย
เป็นคำที่ได้ยินชัดเจนเหมือนพูดว่ากวเตมาลา
ก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นตัวประกันที่เป็นชาวโกเตมาลาหรือเปล่า

ก็คือกองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลเนี่ย

เป็นนาทีชีวิตที่กองกำลังทหารอิสราเอลหน่วย

ขณะที่เข้ายึดพื้นที่เมืองซูฟาคืน
โดยในคลิปเนี่ยทหารก็คือสาดกระสุนปืนแบบรัว
นับไม่ถ้วนเลยปลอกกระสุนนี่คือกระจัดกระจายไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็มีการควบคุมตัวคนที่อยู่ในกลุ่มฮามาสออกมาด้านนอก

เพื่อให้ดูว่าไม่มีอาวุธติดตัวอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็บุกเข้าไปข้างในช่วยเหลือตัวประกันนะคะ
ซึ่งก็อ๋อเสียงคำว่ากัวเตมาลากัวเตมาลานี่ไม่ใช่เสียงของทหารนะ

เพื่อจะบอกว่าเขาคือกัวเตมาลาเขาไม่ใช่ ไม่ใช่ฮามาส
ใช้กำลังทหารค่อนข้างเยอะนะคะ
และสามารถช่วยเหลือตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ย

สังหารกลุ่มกองกำลังฮามาสไปกว่า หกสิบ คน

อัลอาลี รองผู้บัญชาการกองเรือภาคใต้ของกลุ่มฮามาสด้วยค่ะ ครับ นั่นเท่ากับว่า
ปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลณขณะนี้นั่นก็คือการเคลียร์พื้นที่
อืม ทางตอนใต้ของเขาที่อยู่ติดกับฉนวนกาซ่า แล้วก็พื้นที่ฉนวนกาซ่า ค่ะ
เขาก็ออกเป็นใบปลิวแจ้งเตือนประชาชนที่นั่นว่าให้ไปรวมกันอยู่ในโซนเหนืออ่า
ในโซนใต้ใต้แต่เขาบอกว่าให้อบพยพให้ได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหนึ่งวัน
และประชาชนโซนเหนือเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนในหนึ่งวันอพยพลงมาให้ได้
พยพลงมามันจะทันเหรอไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
เท่ากับคนสองล้านสามแสนคนทั้งพื้นที่กาซ่า ไปอัดอยู่ข้างล่างเนี่ย